ส่งท้ายสงกรานต์มันต้องมีแบบนี้
ตามสถานีขนส่งต่างคุณผู้ชมเจอไหมครับ
วินรถจักรยานยนต์ที่เป็นวินผีน่ะ
แล้วก็ค่าโดยสารแพงมาก
อย่างรายนี้เขาโดนสองกิโลเมตรนะคุณวราพร

เพราะว่าถ้าจากหน้าหมอชิดปกติ
ถ้าขึ้นที่วินเนี่ยไม่เกินหกสิบบาท

ระยะทางประมาณสองกิโลเมตรคุณผู้ชม
แต่คนขี่วินคนนี้คิดค่ารถคนละ๑๒๐
แล้วให้นั่งซ้อนเบียดกันมาด้วยนะ

ทั้งที่ปกติราคามาตรฐานตรงนี้อยู่คนละหกสิบบาทครับ

เจ้าตัวก็สารภาพยอมรับผิดแต่โดยดีครับ
พันธุ์ตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพนะครับ
ท่านผู้กำกับการสอนอบังซื้อ

ได้นำกำลังฝ่ายป้องกันปราบปราม
แล้วก็ชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับชุดสืบสวน
แล้วก็การจราจรออกกวดขันจับกลุ่มกรณี
วินผีเรียกค่าโดยสารเกินราคานะครับ

ซึ่งมีพฤติการเรียกค่าโดยสารเกินราคา
ไม่มีใบขับขี่รถจักรยายนต์สาธารณะ

ก็คือป้ายขาวแต่ว่ามารับส่งผู้โดยสารนี่แหละนะครับ
จากหลังบขศหมอชิดฝั่งขาเข้า
จากการตรวจคนผู้กระทำความผิดนะครับ
ยังพบคนที่เสพสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ถึงสามคนด้วยกันแล้วพกมีดด้วยพกทำไมล่ะมาขี่วิน
อย่างนี้มันไม่ได้เพราะว่าแท็กซี่
ตามเทศกาลต่างๆนะครับก็ไม่กดมิเตอร์จะเหมาอย่างเดียว
เรานี่ก็ส่วนมากนะเอางี้เอาพูดตรงไม่ต้องเถียงเลย
จากหมอชิดมา บี ที เอส เนี่ยร้อย ร้อยยี่สิบ
มันแพงเกินไปมันไอ้นั่นเกินไปเขาก็เลยร้องเรียนมา
มาดูสถิติการจับกลุ่มหน่อยนะครับ
ตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายนนะครับที่คนเขาเริ่มมาเริ่มกลับกันเนี่ย
จับผู้กระทำความผิดได้สามสิบรายคุณผู้ชม
ส่วนใหญ่กระทำความผิดด้วยการเรียกค่าโดยสารเกินจริงนี่แหละครับ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวนะครับ
ส่งพนักงานสอบสวนสนบางซื่อดำเนินคดีต่อไปครับ